สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
เราพบว่าหลังจากนี้นะคะประเทศไทยของเราจะมีฝนตกเพิ่มมากขึ้นค่ะ
โดยเฉพาะในช่วงเดือนสิงหาคมถึงเดือนกันยายนนะคะ
เขตร้อนที่จะเข้ามาเติมน้ำในประเทศไทยของเราค่ะ
เราไปตรวจสอบสภาพอากาศรายภาคกันค่ะ
ในช่วงนี้นะคะพบว่าภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางนะคะ
ในระยะนี้มีฝนตกเท่ากันค่ะคุณผู้ชม
ของพื้นที่อุณหภูมิร้อนจัดอยู่ราวๆ สามสิบเจ็ด องศาค่ะ
ขณะที่ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าขนองไม่แพ้ภาคอื่นค่ะ
แต่อุณหภูมิจะเย็นสบายกว่าเล็กน้อยนะคะอยู่ที่ราว สามสิบห้า องศา
ส่วนภาคใต้ทั้งสองฝั่งมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร
ยังพบฝนตกกระจายนะคะร้อยละหกสิบของพื้นที่เช่นเดียวกันค่ะ
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ

โดยพบว่ามีฝนตกกระจายร้อยละหกสิบเช่นเดียวกันกับภาคอื่นๆนะคะ
ส่วนที่ประเทศนอเวย์ค่ะคุณผู้ชมอาจจะคุ้นชินกับรุ้งเจ็ดสีใช่ไหมคะ
แต่ที่นอเวย์มีรุ้งสีแดงค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งนักวิทยาศาสตร์อธิบายไว้ว่ารุ่งสีแดงแบบนี้นะคะ
จะเกิดขึ้นต่อเมื่อแสงอาทิตย์เนี่ยสลัว

ขณะที่รุ้งเจ็ดสีเนี่ยเกิดในขณะที่แดดจ้านะคะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ